แต่งงานไปแล้วนะคะสามีก็รวยมาก
แต่ก็ยังทำงานละครสามเรื่องค่ะ
ล่าสุดไม่ค่อยมีเวลาบ่นไปเจอกงเจอกันน้อยค่ะ
เจอกันทีก็เลยจัดโปรโมชั่นหนักมาก

น้องขนมจีนบอกว่าเดี๋ยวปิดกล้องสามเรื่องเสร็จปุ๊บ
กับลูกทายาทที่จะมาเนี่ยจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
พี่เคนก็สงสารค่ะช่วงนี้
เขาก็โทรมาถามว่าเป็นไงบ้างแบบโอเคไหม

เรื่องมีน้องก็เดี๋ยวจบละครเรื่องนี้ไหมคะหรือว่า
ก็หลังจบน่าจะในสามเรื่องนี้
คือเรารู้สึกว่าเหมือนพอเป็นคุณแม่วัยรุ่นอะไรอย่างนี้
อันนี้คือเหตุผลที่แบบว่าถ้าจะมีเร็วอะไรอย่างนี้ค่ะ